มาดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นเมืองระยองที่น้องปุ้ยโปรยเอาไว้
กลุ่มนี้พอเมาได้ที่แล้วนะไปทำร้ายชายเล่ร่อน
ไปต่อยเขาไปเตะเขาหน้าตาแตกหมดเลย
พอวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งจะเข้ามาห้ามนะมีการขู่ด้วยนะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
คือเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ

เอาเหตุการณ์นี้แม้จะเห็นภาพขณะเกิดเหตุทำร้ายชายเล่ร่อนนะฮะคือเห็นภาพไม่ชัดอะนะครับดูไม่ออก
แต่คนถ่ายคลิปคือนายวัชลินขาวสุกนะครับ
พี่เขาเป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชศรีมานะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มคืนวันลอยกระทงสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
ขณะที่เขากับเพื่อนสามคนเนี่ยมาเที่ยวที่ริมหาดแสงจันทร์สุชาดาในเมืองระยอง
กำลังจะขับรถกลับอยู่แล้วเชียวเห็นชายเล่ร่อนคืออายุก็อยู่ในวัยกลางคนได้
ถูกวัยรุ่นชายเนี่ยในคลิปนะกระชากเสื้อแล้วต่อยแล้วเตะแล้วก็ทืบที่หน้า ทำไปทำไมก็ไม่รู้ อืม
พอมีวัยรุ่นอีกกลุ่มจะเข้าไปห้ามนะครับก็ข่มขู่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ามายุ่งเดี๋ยวจะยกพวกมานะนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับชายเล่ร่อนคิ้วแตกหน้าบวมเป่งเลยนะฮะเขาก็นำส่งไปยังหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศล
นะครับพาไปประถมพยาบาลโดยไม่ได้แจ้งความขณะที่ทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นนะ
ชาวประมงพื้นบ้านพ่อค้าแม่ค้าเราอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงนะครับบางคนบอกว่า
โอ้ ถอนหายใจเฮือกออกมาเลย บอกช่วงดึกนะแถวนี้มีสารพัด
ไอ้เพลงก็มีแต่ปืนก็มีนะ ระเบิดก็มี เออนะฮะปืนเลยเหรอ เหรอ
จนชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรแล้วไม่กล้าออกไปตอนค่ำกลางค่ำกลางคืนแล้วนะครับ
เพราะกลัวจะถูกทำร้ายบางคนเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มักจะมีวัยรุ่นโอ้โหแถวนี้เดินถือมีดเดินถือปืนไม่กลัวเลยครับ
จนเจ้าหน้าที่ต้องส่งสายตรวจมาตรวจเอาละวันวันละสองสามครั้งก็ดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยกล้าแต่เหตุการณ์ตามในคลิปเกิดขึ้นวันลอยกระทง
ซึ่งแม้จะไม่เห็นด้วยตัวเองนะแต่พอบอกว่ามีผู้ชายทะเลาะกัน
วัยรุ่นทะเลาะกันนี่ชาวบ้านเขาบอกแม้ไม่เห็นนะแต่เขาบอกเดาได้เลย
หาดแสงจันทร์ใช่ไหมล่ะนะเพราะขึ้นชื่อเรื่องนี้นะครับ
ชาวบ้านเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะครับ
ความปลอดภัยของชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวฮะโอ้โห
กลางวันก็สวยดีนะ กลางคืนกลายเป็นแหล่งซ่องสุมไม่ได้ไงไม่รู้นะฮะ ใช่